เรื่องของรอยสักของสาวนครศรีธรรมราชยังไม่จบจริงๆนะคะ ครับ
จากต้นเรื่องที่ศักดิ์ไม่ตรงกับภาพที่ให้ไป
จนมีช่างศักดิ์ช่างโจ้ที่เป็นประธานชมรมศักดิ์มาแก้ให้จนได้โอ้โหลวดลายสวยเลย
อันนี้คือภาพแรกนะคะรอยสักแรกที่บอกว่าจากพญานาคกลายเป็นงูเขียวหัวโม่งอย่างเงี้ย
บวมหน่อย คือภาพที่ส่งให้ช่างศักดิ์ดูคือภาพซ้าย แต่สิ่งที่ได้คือภาพขวาที่ หลังของเธอนะคะ ครับ อ่า
ทีนี้เรื่องนี้มันก็เป็นประเด็นดราม่าตั้งแต่ต้นทางช่างศักดิ์คนแรกก็ขอโทษขอโพยขออภัยยอมชดใช้เท่าที่ชดใช้ได้
ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วภาพที่เห็นขนาดเขาบอกว่าคือยังไม่แบบสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ก็ดูว่าเออสวยนะคะ เพราะว่ารอยสักพวกนี้พอสักแล้วมันต้องรอรอลอกใช่ไหม
หลายอย่าง แต่คุณผู้ชมคะ ผ่านไป หนึ่งสัปดาห์ รอลอกลาย
ครับมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ภาพรอยสักรอยสักนี้นะคะ
จากวันที่ศักดิ์เสร็จใหม่ใหม่นะคะ ตอนเนี้ยเดี๋ยวไปดูนะครับ
รอยสักเนี้ยมันกลายเป็นเหมือนแบบเป็นแผลผู้พองอย่างนี้ค่ะ
ฝั่งขวามือค่ะกลายเป็นสีดำขมุกขมัวแล้วเหมือนกับเป็นแผล
เหมือนหลังเขากลายเป็นแผลจุดที่เป็นรอยสักอะ
คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น มันไม่เนียนไม่เรียบไม่สวย
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้นอืมคนก็แสดงความคิดเห็นหลายอย่างนะคะ
นี่ไงเป็นอย่างนี้ไปเลยอะ ใช่ไงคือเขาบอกว่าประเด็นแรกนะคะ
ว่าทำไมมันเป็นการศักดิ์ที่หยาบหรือเปล่า ใช่ เออแล้วมันมีตุ่มตุ่มยังไง
มันศักดิ์ไม่ดีหรือเปล่าเป็นปัญหาที่ตัวช่าง
ฝีมือหรือเปล่าที่ไปแก้ให้เขาแต่แก้ไม่ดีอะอืม
วันแรกกับวันนี้มันต่างกันลิบลับเลยอะ เออหรือมันเกิดอะไรขึ้น
หรืออุปกรณ์ในการศักดิ์ถ้วยใส่สีไอจานสีแก้วน้ำอะไรแบบนี้
นี่ใช่ไหมตอนนี้ค่ะตอนที่เขาใช้ ใช่เขาก็เอามาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลอะนะ
ครับลักษณะว่าเอ๊ะมันไม่สะอาดหรือเปล่าอืม
มีเสียงวิจารณ์ถึงเรื่องของการดื่มไปด้วยศักดิ์ไปด้วย
นี่ค่ะในวงกลมแดงแดงอะค่ะมีคนเขาสังเกตเห็น อ่า
ตอนที่กำลังไปแก้รอยสักให้มีเครื่องดื่มคล้ายกับเครื่องดื่มแอลกอฮอลวางอยู่ตรงนั้น
ครับดื่มไปศักดิ์ไปหรือเปล่าอ่า
แล้วก็มีประเด็นเรื่องของยอดเงินบริจาคที่บอกว่าจะเอาเงินไปช่วยเหลือร้านศักดิ์เจ้าแรกที่ศักดิ์ให้
แล้วมันกลายเป็นงูเขียวหัวโม่งอะครับ
มันมีประเด็นเรื่องของเงินบริจาคด้วยอืม
แต่ทีนี้ค่ะภาพที่เห็นเนี่ยค่ะคนก็แสดงความคิดเห็นกันหลากหลาย
เช่น ตัว เจ้าของรอยสักเนี่ยนางสาวสุพรรณีเรืองอ่อนวัยสามสิบสองชาวนครศรีธรรมราชเนี่ย
อาบน้ำแล้วฟอกสบู่โดนสบู่หรือเปล่าแผลไปโดนน้ำโดนสบู่ไหม
เพราะเขาจะยังไม่ให้โดนน้ำอย่างนี้ ใช่จะมีระยะค่ะ
ต้องห้ามโดนน้ำต้องอย่าโดนสบู่นะสักระยะหนึ่ง หรือเป็นลักษณะที่ว่าดูแลไม่ดีหรือเปล่า ครับ
หลังศักดิ์เขาก็จะมีวิธีการดูแลเป็นขั้นเป็นตอนอาจจะต้องทานั่นทานี่
ก็จะมีคำแนะนำหลายอย่างอาจจะไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำหรือเปล่า
มันก็เลยเป็นเหมือนเป็นตุ่มเป็นหนองแบบเนี้ยค่ะทีนี้ทีมข่าวไปคุยกับเจ้าตัวเลยนะคะ
นางสาวสุพรรณีคนนี้นะคะเดี๋ยวลองดูตกลงแล้วเธอดูแลรอยสักของเธอดีไหม
หรือว่ามันเป็นปัญหาที่ช่างโจ้ที่มาแก้ให้เธอกันแน่
หรือว่า อี มันอีเปลี่ยนไปว่าผันปลือยังกังวลอยู่ตรงนี้อะค่ะ
ก่อนหน้านี้จะคือซักเหล็กอุ่นเหล็กกับน้องน้องน้องน้องเจ มันจะไม่เป็นพื้นมันจะไม่เป็นไร
ตุ่มตามที่ตามซี่ตามเส้นอะไรแบบนั้นนะคะ จะเป็นตุ่ม เมื่อยขั้นนะคะ
นี่ค่ะนางสาวสุพรรณีบอกว่าคือเธอคันนะแล้วก็ตรงรอยสักเป็นตุ่มแดงคือคันไปหมดเลยอะ
ก็ไม่รู้ว่ามันอุปกรณ์ไม่สะอาดหรือว่ามันผิดพลาดจากกระบวนการศักดิ์ตอนไหนยังไง
แล้วนะคะครับประกาศลาออกผ่านเพจของชมรมเลยแล้วก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น ก็น้อมรับทุกคำติชม
จากวันนี้เป็นต้นไป อืม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหารอยสักที่มันเป็นตุ่มเป็นหนองเป็นแผลยังไงได้บ้าง อืม เอาแต่ว่า
ก่อนอื่นต้องไปหาหมอก่อนนะผมว่านะให้คุณหมอช่วยดูก่อนนะ
ส่วนรอยสักที่อยู่จะเอายังไงต่อก็ต้องว่ากันต่อไป